คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการตรวจความพร้อม

ในช่วงที่เดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพกันบ้างนะคะ
ยันค่ะว่าสถานที่มีความพร้อมเพรียงพอที่จะรองรับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ นายทวีศักดิ์เลิศประพันธ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พร้อมด้วยแพทย์หญิงวันธนีวัฒนะ รองปลัดกรุงเทพมหานคร
ลงพื้นที่ตรวจการควบคุมและป้องกันโรคสำหรับผู้ที่พักค้าง
โดยมีผู้อำนวยการศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร และเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ
โดยนายทวีศักดิ์กล่าวว่าวันนี้ได้มาตรวจดูความเรียบร้อยในการควบคุมและป้องกันโรคที่อาคารกีฬาเวทหนึ่ง
ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ซึ่งกรุงเทพมหานครได้จัดไว้เป็นที่พักค้าง
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดและไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้
โดยสามารถรองรับประชาชนเข้าพักได้คืนละ ห้าร้อย คน
ปัจจุบันมีผู้มาพักค้างที่กีฬาเวทหนึ่งเพิ่มมากขึ้น โดยมาจาก สาม ส่วนนะคะ หนึ่งก็
คือจุดที่ลงทะเบียนจากสนามหลวง สอง คือมาจากอาสาสมัคร
และผู้ที่มาจากต่างจังหวัดแล้วเข้าพักเลยค่ะ
ทั้งนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ได้เพิ่มจุดบริการควบคุมและป้องกันโรค
รวมทั้งการคัดกรองผู้ที่พักค้างเพื่อเฝ้าระวัง
และป้องกันการแพร่ระบาด การแยกห้องพักสำหรับผู้ป่วยที่พักค้าง
พร้อมกันนี้ก็ได้ขอความร่วมมือประชาชนนะคะ
สำหรับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ถ้าหากมีไข้หรือป่วยอยู่ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนเดินทางมาบริเวณท้องสนามหลวง
ควรที่จะพักรักษาอาการป่วยที่บ้านให้หายดีก่อนค่อยเดินทางมาค่ะ